อยากจะให้ดูเรื่องของรองเท้ากันหน่อย
รองเท้าเนี่ยใส่เองก็ถอดเองได้ถูกไหม

โอ้โหทำไมมันถึงได้ถอดยากถอดเย็นอย่างนี้ล่ะครับ
เย้ ออกแล้

โอ้โหดูสิครับนี่มันรองเท้าแตะ
แต่ทำไมถึงใส่ลึกเข้าไปยันข้อเท้านั่นแหละ

เลยใส่มาเป็นรองเท้าหุ้มคอเอาดูสิ

คุณไม่เคยใส่รองเท้าแตะแบบนี้เหรอ?

ดิฉันเคยรองเท้าแตะแบบว่าที่มันเป็นแบบไม่หนีบอะ

แล้วเราเล่นแบบเดินหรือว่าลื่นหรือเดินอะไรกับพื้นน้ำ

ต้องค่อยดึงออกมาแบบนี้เพราะมันติดข้อเท้า

ผมไม่มีเพราะผมเดินเท้าเปล่าตลอดเลย

รองเท้าคีบก็มีแต่ส่วนใหญ่คีบไม่ค่อยอยู่

มันเป็นอย่างนี้ไงพอแบบพอมันลื่นมันก็

อันนั้นไม่เป็นไรไม่น่าสงสารอะไรมากมาย